เป็นเรื่องใกล้ตัวของคนไทยทุกคนค่ะในวันพรุ่งนี้ทางทีมข่าว
ลมหายใจที่หายไปกับฝุ่นซึ่งจะเสนอเป็นตอนแรก
เพราะว่าค่าฝุ่นละอองในประเทศตอนนี้เนี่ยถือว่าสูงขึ้นในหลายพื้นที่
ขณะที่นายกรัฐมนตรีเองค่ะขอร้องให้ทุกคนช่วยกันแก้ไขปัญหาด้วย
อย่าเอาแต่ต่อว่ารัฐบาลเพียงอย่างเดียวนะคะ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
พร้อมขอให้ทุกภาคส่วนช่วยกันแก้ปัญหา หากสุดท้ายแก้ปัญหาไม่ได้
อย่าตำหนิว่ารัฐบาลไม่มีผลงาน
แล้วบอกรัฐบาลไม่มีผลงานผมไม่เข้าใจ นะ

มากมันก็ธรรมดามันก็ต้องมีปัญหาเราก็ช่วยกันแก้สิครับ
ช่วยกันติอย่างเดียวแล้วไม่ร่วมร่วมมือจะทำอะไรได้ใช่ไหมเรา

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ใช้มาตรการเข้มงวดในการแก้ปัญหาฝุ่น

พร้อมยกตัวอย่างประเทศเกาหลีใต้

เช่นห้ามรถยนต์วิ่งในเขตเมือง
รวมถึงการประกาศสภาวะฉุกเฉิน
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
สาธารณสุขผุดไอเดียให้คนทำงานอยู่บ้าน

โดยเสนอให้ภาคเอกชนเป็นผู้นำร่องในเรื่องนี้

แล้วก็คอยใช้วิธีการตรวจรับงาน

ลด ไอ้ผลพลอยได้คือการลดค่าใช้จ่ายของ
ค่าโสหุ้ยต่างขององค์กรด้วยนะ
ใช่ไหมแล้วก็ค่าเดินทางของพนักงานมันมี
มันมีปัจจัยบวกหลายๆอันที่ควรจะต้องนำมาพิจารณา

เราจะ ให้อินเซนทีฟ

ขณะที่ทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐออนไลน์

ค่าฝุ่นของไทยอันตรายเทียบเท่ากับอะไร
ก่อนร่วมกันโหวตการแก้ปัญหาของภาครัฐตอนนี้

ผ่านเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ในวันพรุ่งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน